ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

เข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เราก็จะมาสวยอร่อยกับเชฟแบบหล่อมากๆเลย

ปลาอภิษคิดถึง
คิดถึงคิดถึงมั่งคิดถึงใหม่คิดถึงมากมายคิดถึงใครคิดถึง
ไหนไหนไหนไหนไหนมาดูซิว่าใครทำให้พี่เป็นได้ถึงขนาด

ใช่คิดถึงเล็กน้อยถึงปานกลางคิดถึงมากเป็นบางวัน
ใครทำไมทำไมขนาดนี้ล่ะคุณน้องค่ะ
ไม่ให้คิดถึงได้ไงตัวแต่ละรูปมันน่ารักขนาดนี้
พี่แทบจะสิงน้องเขาอยู่แล้วค่ะเนี่ยดูรูปแล้วคิดถึงคิดถึง

ใช่นี่ก็เลยชวนเขามาในรายการเราอีกครั้ง
ดีปลื้มปิ่มมากดีใจปิติล้นพ้นเป็นอย่างยิ่งเลย
เย้วันนี้น้องทั้งสองคนมาพร้อมกันเลยใช่ไหม
แต่เดี๋ยว คือดีใจแต่เศร้าทำไมเมื่อกี้

เศร้าว่าเมื่อไหร่พี่อ๋อมจะหยุดพูดจะไปเจอเขาแล้ว
ก็ได้หยุดก็ได้อยากเจอเหมือนกัน
เจอเขาเลยค่ะในช่วงเชฟกระทะหล่อ

และแล้ววันนี้เชฟคริสและเชฟกันก็กลับมาอีกครั้ง
ตามคำสัญญาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กับการเปลี่ยนปีกไก่ที่แสนธรรมดาธรรมดา
ให้เป็นเมนูสไตล์อเมริกันที่ไม่ต้องลงทุนบินไปทานถึงอเมริกา
ก็อร่อยแบบอเมริกันจ๋าได้แล้ว
จะเป็นเมนูอะไรไปหาเชฟดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มามา
มาหายหน้าหายตากันไปเนอะ
ใช่แต่พวกเราเนี่ยไปสืบสอบมานะคะว่า

ทำอะไรมาบ้างไปญี่ปุ่นไปเที่ยว

ไหร่จะแนะนำให้คุณแม่รู้จักอะ เมื่อไหร่จะ อุ้ย ฮะ เรา

อ๋อนึกว่าแบบเออเมื่อไหร่จะพาคุณแม่มาให้พวกเรารู้จัก เอ้ย
แม่ไง แม่ได้มีเพื่อน
บอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยสองคนมาสอนอะไรเรา
เป็นแนวสไตล์อเมริกันสไตล์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?

แต่ว่าจะเป็นอยู่ที่ต่างที่ซอสมากกว่าครับ

พี่อ๋อมคนเดียวก็ไม่พอแล้วเนี่ย ไม่พอพูดเลย
เริ่มจากการตวงแป้งก่อนเลยนะครับ ตวงแป้งค่ะ แค่
ก็ถ้าทำที่บ้านก็ประมาณหนึ่งถ้วยตวง

ประมาณนี้ ครับผมครับผม

ใส่ เบกกิ้งโซดาครับผม ประมาณ เยอะไหมคะ

แล้วก็พริกไทยประมาณครึ่งช้อนชาครับ แล้ว แล้วก็โรยเกลือบนไก่ก่อนนะครับ นิดนึง โรย โรยเกลือบนไก่อะ
ทำไมเราถึงต้องโรยเกลือบนไก่ครับ นั่นน่ะสิ กำลังจะถาม เพราะว่าให้ไก่มีรสชาติด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะมีรสชาติอย่างเดียว อ๋อ
แค่นี้เอง ใช่ครับแล้วก็เอาคนแป้งให้เข้ากันก่อน

อะเสร็จแล้วค่ะ

ปกติทำไก่ทอดบ่อยไหมครับที่บ้าน

อันนี้เรา ได้ยังอะ อะ ได้

จริงก็เอาออกมาก่อนเพราะว่าไม่อยากให้แป้งเยอะเกิน

เคล็ดลับวิธีที่ทำให้กรอบนอกนุ่มในหน่อยสิ

แต่ว่าไม่ต้องร้อนจัดเป็นผุดนะ
เพราะว่าไก่บางคนเนี่ยเขาเอาไก่ไปต้มก่อนเนอะ

อย่างวิธีทอดของเกาหลีหรืออเมริกาบางทีคือเขาจะทอดไฟต่ำกว่ารอบนึงครับ อ่า อ๋อเหรอ
แล้วก็ทอดจน สุกเสร็จแล้วก็ ค่อยเพิ่มไฟจนเดือดปุดๆนะแล้วค่อยใส่อีกทีหนึ่งให้แป๊บเดียวให้ข้างนอก มันกรอบ เปิดไฟให้แรงๆครับ อ๋อ
คือต้องทอดไฟอ่อนๆก่อน

แล้วเขาค่อยมาคลุกน้ำซอสป่ะแล้วค่อยไปทอดอีกทีป่ะ
คลุกครับเพราะคลุกซอสแล้วทอดอีกทีมันจะไหม้อะครับ

ก็เลย จะ ก็ทอดไฟแรงอีกทีหนึ่งแบบเหมือนให้ทิ้งให้มันเย็นนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยทอดอีกรอบให้กรอบอะครับ